ส่วนเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุการณ์ว่าครูสาววัย สามสิบเก้า ปีท่านหนึ่งเสียชีวิต
ภายหลังจากการไปฉีดวัคซีนสูตรผสม
เข็มแรกฉีดวัคซีนซีโนแวค
เข็มที่สองฉีดแอสต้าเซเนก้า
พอฉีดเสร็จเริ่มมีอาการข้างเคียงทั้งเรื่องของปวดหัวอาเจียนคลื่นไส้
หมดเรี่ยวหมดแรงจนกระทั่งเสียชีวิต
เมื่อเวลาฉีดวัคซีนผ่านมาแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ
เป็นกรณีของนางสาวพงพักศรัทธาโสพลอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นครูสอนพิเศษเจ้าของสถาบันพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์คิงแมท
ถนนมหาราชหนึ่งเขตเทศบาลเมืองประจวบคลีขัน
เสียชีวิตเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
แล้วก็มีการฉีดเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันนะครับ
โดยสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจได้ยาก
ภรรยาผมมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
ทำให้ไม่มั่นใจเรื่องของวัคซีนสูตรผสม
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข
ได้มีการชนะสูตรแล้วก็ชี้แจงต่อประชาชน
และที่สำคัญต่อครอบครัวของเขาด้วยนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็มีการตั้งโต๊ะในการชี้แจง

ไม่ว่าจะเป็นทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุข

นายแพทย์สุริยะคูหารัฐนะครับ

ทางด้านของสสจจังหวัดก็ต้องออกมาแถลงก่อนเลย
โดยบอกว่าผลการตรวจผู้เสียชีวิต
ขณะนี้ได้มีการส่งศพไปผ่าชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้มีการประสานไปยังโรงพยาบาลพระจอมเก้า
ชรบุรีและโรงพยาบาลตำรวจไว้
แต่สุดท้ายได้ข้อสรุปจึงได้ปรับเปลี่ยนเป็นส่งไปผ่าพิสูจน์

ส่วนผลจะออกมาวันไหนจะต้องประสานทางโรงพยาบาลสิริราชอีกครั้ง
นี่หมายถึงผลของการเสียชีวิตว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนหรือไม่นะครับ
คือเคสนี้นะฮะทีมสอบสวนโรคได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตทั้งหมด
รวมทั้งข้อมูลการฉีดวัคซีนอาการไม่พึงประสงค์ต่างหลังฉีดวัคซีน
ซึ่งหลังจากฉีด สามสิบ นาทีนะครับ
กรณีของผู้เสียชีวิตรายนี้พอฉีดเสร็จ สามสิบ นาที
ไม่พบอาการข้างเคียงแต่กลับมาที่บ้าน
มีอาการที่บ้านนะครับทั้งตัวของผู้เสียชีวิตเอง
และตัวสองสามีซึ่งไปฉีดวัคซีนพร้อมกันนะครับ
สำหรับวัคซีนล็อตต้องสงสัยนี้
ฉีดไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า คน
แต่นันซีเรียลที่ฉีดให้กับครูสาวฉีดไปห้าสิบห้าคน
และในขวดวัคซีนขวดเดียวกันที่ใช้ฉีดให้กับครูสาวเนี่ย

ดังนั้นครับทีมสอบสวนโรคกำลังตามบุคคล
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนพร้อมกันกว่า หนึ่งร้อย คน
เพื่อติดตามอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีน

และพอติดตามแล้วได้ข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าส่วนใหญ่มีอาการปวดเมื่อยปวดตัวคลื่นไส้ท้องเสียหนาวสั่น

และพบว่ามีหนึ่งรายมีอาการไม่พึงประสงค์
ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนคล้ายกับครูสาวเลย
ขณะนี้ได้รับเข้ามาดูแลที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันธ์แล้วนะครับ
โดยขณะนี้ยังไม่พบบุคคลที่เสียชีวิตจากวัคซีน
รายงานว่ามีความสัมพันธ์กับวัคซีนหรือมีรายงานว่ามีความสัมพันธ์กับวัคซีนนะครับ
ท้ายที่สุดทางสสจจังหวัดก็ต้องรอเรื่องของผลการชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยนะครับ
ส่วนกรณีของทางด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
กรณีของเคสครูสาวเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับว่า
กรณีของการฉีดวัคซีนสูตรผสมให้กับคนไทย
ในภาพรวมแล้วนะฮะมีการฉีดวัคซีนสูตรผสมไปแล้ว แปดหมื่นสี่พัน คน
อันนี้ที่ฉีดไปแล้วทั้งหมดนะสำหรับคนไทยทั่วประเทศนะครับ
ปรากฏว่า แปดหมื่นสี่พัน คน แทบจะไม่มีอาการที่ไม่พึงประสงค์
จะมีแค่บางส่วนที่ทางสสจจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ย
ได้รายงานชี้แจงออกมาเท่านั้นเอง

เคสของครูสาวเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีนสูตรผสม
อาจจะคิดเป็นอัตราหนึ่งในแสน
ของผู้ที่มีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนสูตรผสม

แต่อย่างไรก็ต้องรอผลการชนะสูตร
เพื่อให้ทราบสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
อันนี้ทางกรมควบคุมโรคได้ชี้แจงออกมานะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของสามีของผู้เสียชีวิต
ที่บอกว่าทำใจไม่ได้เพราะภรรยาจากไปเร็วเหลือเกินนะฮะ
ใช่ค่ะสามีเนี่ยคือคุณศักดิ์สิทธิ์ดุดวันนะคะ
ก็บอกว่าพอหลังจากฉีดเนี่ยตัวสามีเองรวมถึงภรรยาเนี่ยคือทั้งคู่ละค่ะ
มีอาการไม่พึงประสงค์มีไข้ปวดหัว
แต่ว่าภรรยาจะมีอาการหนักมากกว่า

ท้ายที่สุดขึ้นไปเจอตอนทุ่มนึงก็มาเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้สามีบอกว่าทำใจยากมันเร็วเกินไป

เรื่องเกี่ยวกับการผสมสูตรวัคซีน
ว่าสรุปแล้วมันจะมีปัญหาไหม

สำหรับคนที่จะฉีดวัคซีนสูตรผสมแบบนี้
อยากให้แพทย์ประเมินร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเยียวยาและการชดเชยให้นะฮะ
หากได้รับผลกระทบจากเรื่องของการฉีดวัคซีนจริงและเสียชีวิต
ซึ่งสปสชก็พิจารณาในการที่จะมอบเงินเยียวยา

ตามอัตราที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือสปสชกำหนดจ่าย
จ่ายได้ไม่เกินช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
แต่ต้องดูนะต้องดูผลการชนะสูตรซะก่อนนะครับ
แล้วก็มีการยอมรับออกมานะฮะว่า
หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวกับครูสาวแล้วนะครับ
ปรากฏว่าในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคลีขัน
ซึ่งมีผู้ที่ทั้งฉีดวัคซีนสูตรผสมไปแล้ว
และทั้งที่รอการฉีดวัคซีนเข็มที่สองเป็นแอสต้าหรือว่าสูตรผสมแบบนี้
มีการปฏิเสธการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อจำนวนมากนะคุณนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ด่านหน้าของจังหวัดประจวบคลีขัน
จะต้องเข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชน
ให้มีความมั่นใจในการรับวัคซีนสลับยี่ห้อ
ตามแนวทางที่รัฐบาลกำหนดต่อไปนะครับ